ช่วงนี้นะคะมีประเด็นกระแสข่าวเกี่ยวกับรถหรูนะคะ
ทั้งที่เกี่ยวข้องกับในวงการสงฆ์รวมทั้งเมื่อวานนี้นะคะ
เพิ่งที่จะตรวจยึดรถหรูได้นะคะเป็นลัมโบกินี่สีเขียวนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ค่ะ
คุณสุภาพคลี่ขจายนะคะจะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับประเด็นเรื่องของรถหรูผิดกฎหมายค่ะ

มีผู้ชมเยอะเลยที่เวลาอ่านข่าวเรื่องรถหรูสมเด็จช่วงรถหรูของหลวงพี่น้ำฝน
แล้วก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันมันมีที่มาที่ไปยังไง
ทำไมรถเหล่านี้จึงกลายเป็นรถไม่ถูกต้องทำไมมีปัญหาอะไรต่ออะไรเยอะ
เมื่อเช้านี่อย่างที่คุณดาวบอกว่าข่าวที่ ไทยรัฐทีวีนำมาเสนอก็คือว่า
ไปเจอรถหรู ของอะไรล่ะนักร้องหรือศิลปิน
สุดท้ายขึ้นมาตรวจสอบ ใบครอบครองเจ้าของรถก็ไม่มี
ใบจดทะเบียนก็มีปัญหาป้ายก็ยังเป็นป้ายแดงอะไรทำเนืองไม่ใช่
มันนุ่งนังตุงตังไปหมดนะครับ อย่าลืมนะครับว่า
มีรถ เจ็ดพัน กว่าคัน ที่อยู่ในข่ายไม่ถูกต้อง
รถหรูจะเรียกว่ารถโบราณหรือรถจดประกอบอะไรอย่าง
ถามว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ช่วงปีห้าสองถึงปีห้าเจ็ด รถ ที่เข้ามาในประเทศเนี่ย
มีสองแบบครับหนึ่ง นำข้าวมาโดยบริษัทใหญ่
เสียภาษีถูกต้อง สอง เป็นรถที่ผลิตในเมืองไทยนี่แหละครับ
กระบวนการเสียภาษีก็ถูกต้อง แล้ววันดีคืนดีก็มีบริษัท
นำเข้ารถเล็กๆไม่ใช่บริษัทใหญ่ เขาเรียกว่าเป็นรถเกร
คือจะเรียกว่าถูกต้องตามกฎหมายก็ไม่เชิงจะผิดกฎหมายก็ไม่เชิง
รถเหล่านี้เนี่ย ถ้าจะเข้ามาในประเทศไทยรถทุกคันนะครับ
ต้องไปผ่านขั้นตอนขั้นตอนการตรวจสอบของสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรม
เอาถามว่าไปเกี่ยวอะไร เขาต้องไปตรวจสอบดูว่า
รถเหล่านี้มีมลพิษมลภาวะที่ออกมาจากท่อไอเสีย
มาทำลายสุขภาพคนหรือไม่เขามีมาตรฐานของเขาอยู่
รถที่ประกอบในบ้านเราทั้งหมด เขาก็มีระบบตรวจสอบ
รถที่เข้ามาโดยบริษัทใหญ่ เขาก็ไปสุ่มตรวจสอบจากบริษัทแม่
ไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ว่ารถประเภทที่เข้ามาโดยบริษัท
นำข้าวเล็กๆแล้วนำข้าวมาในลักษณะที่เรียกกันว่าจดประกอบ
ที่จริงก็จดประกอบนั่นก็ส่วนหนึ่งสั่งอะไรต่ออะไรต่างเข้ามา
แล้วมาจดประกอบภาษีก็ถูกหน่อย ภาษีถูกลงมาเยอะเลย
อีกแบบหนึ่ง นำข้าวเหมือนกันแต่มีกรรมวิธีหลบเลี่ยงภาษี
หรูพวกนี้ ไปดูงานมอเตอร์โชว์สิครับ
เขาขายกันสิบกว่าล้านยี่สิบล้านสามสิบล้าน แต่รถแบบเดียวกันเนี่ย
นำข้าวมาในลักษณะพลิกแพลงอย่างนี้ครับราคาคันนึงไม่เท่าไหร่
ถูกกว่ากันเยอะ รัฐบาลก็เสียหายเรื่องภาษี มีปัญหาเยอะ
วิธีการที่จะเอารถจดประกอบหรือรถเกรพวกนี้เข้ามา
ถามว่าระเบียบต้องเป็นยังไงหนึ่งคุณต้องไปที่สมอก่อน
ไปบอกว่าคุณจะเอารถเข้ามา รถเข้ามาแล้วเนี่ยคุณต้องเอาไปตรวจก่อน
ที่จะตรวจเนี่ยมีสองที่ สถาบันยานยนต์ กับกรมควบคุมมลพิษ
เอาไปตรวจปั๊บตรวจดูแล้วควันที่ออกมาจากท่อไอเสีย
ดูเครื่องยนต์อะไรต่ออะไรแล้วไม่เป็นพิษ ไม่มีมลพิษ
คายออกมานอกถนนเอาละหลังจากนั้นคุณถึงต้องไปที่กรมศุลกากร
ไปจ่ายภาษี จ่ายภาษีจากกรมศุลกากรแล้ว
เอาใบจ่ายภาษีเอาใบที่ผ่านการตรวจสอบจาก
จากกรมควบคุมมลพิษสถาบันยานยนต์
เอาสองอย่างนี้ไปที่กรมการขนส่งทางบก ไปจดทะเบียน
แต่ว่าที่ผ่านมาก็ซิกแซคกัน เข้ามาถึงปั้งปั๊บ
ก็ไปกรมการขนส่งทางบกเลยไม่ต้องไปตรวจที่สถาบันยานยนต์
กรมควบคุมมลพิษ อ้างว่า ตรวจแล้วช้าไม่ทันการ
มันก็อีนุงตุงนังสิครับ ภาษีเสียมั่งไม่เสียมั่ง
แล้วมาจดกรมการขนส่งทางบก บางคนก็จดได้บางคนก็จดไม่ได้
จดไม่ได้ก็เป็นป้ายแดงวิ่งป้ายแดงอยู่สองปีสามปี
กว่าคันเป็นรถหรูทั้งนั้นแหละครับ
ช่วงที่เป็นข่าวคึกคักนี่หมายถึงว่าปี ห้าสองถึงห้าเจ็ด นะ
ตอนนี้วิธีการนี้เขาห้ามแล้ว กระทรวงพาณิชย์ห้ามแล้วใช้ไม่ได้แล้ว
แต่ที่เล่าให้ฟัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อสักครู่เนี่ย
เกิดขึ้นในช่วงปี ห้าสองถึงห้าเจ็ด เจ็ดพัน กว่าคัน
ในช่วงที่กำลังมีข่าวคลึกโครมว่าเขากำลังตรวจจับ
รถพวกนี้ก็สงบเสงี่ยมครับ ไม่ค่อยออกมาวิ่งหรอก
แต่ว่าพอข่าวเงียบไปก็ออกมาวิ่งปู๊ดปาดเอามาแข่งกันบ้าง
ไปดูสิครับ ถนนจากบางนาถนนบางนาตราดนั่นแหละ
ที่มาจากชนบุรี เอาแล้ว ตีห้าหกโมงเช้านี่มากันแข่งกันมา
ใช้ความเร็วสู้กันเต็มที่ ปัญหาก็คือว่า
รถเหล่านี้จะต้องทำยังไง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
บอกว่าจะต้องปูพรมตรวจสอบทั้งหมด ใครผิดใครถูกยังไง
ต้องเอากันเด็ดขาดแล้ว ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้

มันมีความรู้สึก ไม่เป็นธรรม ฉะนั้น ลักษณะอย่างนี้จะทำยังไง
ข้อเสนอแนะหนึ่ง ตำรวจต้องตรวจอย่างตรงไปตรงมา
ต้องตรวจอย่างตรงไปตรงมาที่ผ่านมาตำรวจเห็นรถพวกนี้
ไม่ค่อยกล้าตรวจหรอกครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นรถคนมีตังค์
รถลูกท่านหลานเธอรถลูกของผู้บังคับบัญชามั่ง
รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาแล้วกระโดดผางเลยขวางถนน
แต่กับรถพวกนี้ ไม่ค่อยกล้าตรวจ เผลอๆตะเบะซะด้วยผ่านไป
ฉะนั้นถ้าจะเอาอย่างนี้ตำรวจต้องตรวจรถหรูทุกคัน
ถ้าคันไหนถูกกฎหมาย ผ่านการซื้อขายถูกต้อง
จดทะเบียนถูกต้องปล่อยไปเสียเวลาหน่อย
จะไปฟ้องใครต่อใครว่าแหมถูกตำรวจตรวจทำให้เสียเวลาไม่เป็นไร
นายของตำรวจจะต้องยืนอย่างแข็งขันว่าอย่ามาตำหนิลูกน้อง
แต่ถ้าตรวจเจอว่ารถนี้ผิดกฎหมาย ไม่ถูกต้องอย่างที่เป็นข่าวมาเมื่อเช้าเนี่ย
อาจารย์ไงก็ยึดรถไปสิครับ
จนกว่ามาแสดงว่าเป็นเจ้าของถูกต้อง
ยึดรถได้แล้วเอาไปไหนครับก็เอามาประมูลสิครับ
หาเงินเข้าหลวง ทำกันให้ได้อย่างนี้
จะได้รู้ไปว่า มาตรฐานของการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้
สองเปิดโอกาสให้ประชาชนแจ้งเลย
เวลานี้รถพวกนี้ไปเช่าที่จอด จอดไว้คอนโด แล้วก็ไม่ได้ใช้หรอกครับ
นานๆออกมาใช้ทีนึง ไปจอดไว้ใต้ที่จอดรถคอนโดที่โน่นที่นี่
เออใครอยู่คอนโดแถวนั้นว่าเอ๊ะรถหรูพวกนี้รถสปอร์ตพวกนี้
ทำไมมาจอดอยู่อย่างนี้หลายคันแล้วก็ไม่มีใครใช้ด้วย
เปิดโอกาสให้เขาแจ้งตำรวจไหมล่ะครับ

ถ้าทำกันจริงจังอย่างที่ว่านี้ เจ็ดพัน กว่าคัน
รับรองได้ว่า รถหรูพวกนี้ไปไหนไม่พ้น
แต่ถ้าไม่จริงจังอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างที่ว่า
พอเป็นข่าวขึ้นมาทีนึงเอาไปจอดไว้เงียบ
แล้วพอไม่เป็นข่าวออกมาวิ่งปลูดปลาด
เอามาแข่งกันเอามาใช้ความเร็วสู้กันบนท้องถนน
พลเอกภัยบูลคุ้มฉายาจึงบอกว่า
ผมก็เห็นด้วยครับและเชื่อว่าใครก็เห็นด้วย
อย่าลืมนะครับที่ผ่านมามีอยู่แค่สองคัน
ไม่ใช่สองคันรถสมเด็จช่วงกับรถหลวงพี่น้ำฝน
แต่ว่าอีกตั้งเยอะแยะล่ะครับ และจะเป็นยังไง
ฉะนั้นนี่เป็นตัวอย่างของการใช้กฎหมาย
แล้ววันนี้จะขีดเส้นใต้เลยว่า
ถ้าไม่ทำเรื่องนี้ให้ชัดเจนตอนนี้
ไม่รู้จะไปทำตอนไหนเพราะตอนนี้กระแสกำลังร้อน
กระแสกำลังร้อนผมเชื่อว่ามีอีกหลายคัน ที่เจออยู่เนี่ย
กว่าคันเนี่ย มีคนประเมินว่าจะมีปัญหามากกว่าครึ่ง
มีปัญหามากกว่าครึ่งแล้วเราปล่อยให้คนเหล่านี้

คนอื่นเขาซื้อถูกต้อง ยี่สิบล้าน สิบห้าล้าน ยี่สิบล้าน
ตัวเองซื้อมาแบบวิธีพิเศษ สี่ห้า ล้าน หลบเลี่ยงภาษี
ไม่เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
แล้วก็ไปใช้เงินมุบมิบมุบมิบกับเจ้าหน้าที่
จดทะเบียนกันออกมาได้ ออกมาวิ่งได้
จดทะเบียนไม่ได้ก็วิ่งป้ายแดง
ป้ายแดงอะไรกันครับวิ่งกันสี่ปีห้าปี
จนเป็นป้ายแดงอยู่เลยเพราะจดทะเบียนไม่ได้
แล้วตำรวจปล่อยยังไงแล้วที่รถ รถชาวบ้าน
รถกระบะรถขนของทำไมตรวจแล้วตรวจอีก

ฉะนั้นขีดเส้นใต้วันนี้ขอให้ตำรวจเอาจริงเอาจัง
ให้กรมการขนส่งทางบกเอาจริงเอาจัง
ให้ดีเอสไอเอาจริงเอาจัง
เรื่องรถหรูจะได้หมดความรำคาญกันไปเสียทีครับ

ส่วนข้อเสนอแนะที่บอกว่าน่าจะเปิดช่องทางให้ประชาชนแจ้ง

ใช่ค่ะ ตรงนี้น่าสนใจมาก น่าสนใจครับ